พ่อเนี่ยห่วงลูกสาวมากลูกสาวก็โตแล้วนะ

หวงเหมือนไข่ในหินจะไปไหนก็จะไปรับไปส่งค่ะ

คุณพ่อบอกว่าน้องหายออกไปจากบ้านสามวันแล้ว
ยังไม่สามารถติดต่อน้องได้ตอนนี้พ่อเป็นห่วงมากเลยนะคะ
น้องดูข่าวอยู่หรือเปล่าติดต่อกลับคุณพ่อหน่อยนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อขอโทษนะลูกที่ผ่านมา
เหมือนกับว่าบังคับจิตใจลูกเกินไปค่ะ
คือเข้มงวดกับลูกเกินไปแล้วสุดท้ายเหมือนน้องไม่อยากทนแล้ว
น้องเหมือนน้อยใจอะ ก็เลยสุดท้ายค่ะ ออกไปจากบ้าน โอ้โห
ตอนนี้ไม่รู้ชะตากรรมนะคะพ่อก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้ค่ะ
นี่คือคุณพ่อชื่อว่าคุณพิพัฒน์เนื่องจากหมื่นอายุสี่สิบสามปีนะคะ
วอนขอร้องให้ผู้สื่อข่าวค่ะช่วยประกาศตามหาลูกสาวหน่อย
ลูกสาวในภาพเนี่ยน้องชื่อว่านางสาววรรณญา
เนื่องจากหมื่นหรือว่าน้องใบเฟิร์นน้องอายุสิบหกปีค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมสี่หายออกไปจากบ้านพักในตำบลลาดสวาย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีตั้งแต่วันศุกร์ช่วงเย็นแล้วนะคะ
จนถึงขนาดนี้ไม่สามารถติดต่อน้องได้แล้วคุณพ่อเนี่ยตอนนี้คือร้อนใจมาก
ไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศแล้วค่ะ
คุณพ่อพิพัฒน์เล่าบอกว่าปกติจะคอยไปรับไปส่งลูกสาวตลอด
ไปที่ไหนก็ไปรับไปส่งนะฮะ

คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ลูกสาวเคยขอบอกว่า พ่อ คนอื่นเขาก็นั่งรถไฟฟ้ากันน่ะหนูขอลองไปนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเองได้ไหมแต่พ่อก็ห้ามไว้ค่ะไม่ให้ลูกลูกสาวก็เลยเกิดความไม่พอใจก็คือน้อยใจอะ จนกระทั่งช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา เราอยาก ให้ลูกกลับ บ้านเลย
เขาเลิกงานกลับถึงบ้านพบว่าไฟในบ้านเนี่ยคือปิดเงียบเลยนะ
ไฟก็ปิดไว้บ้านก็เงียบค่ะไปดูซิว่าลูกสาวอยู่หรือเปล่า
ลูกสาวไม่อยู่บ้านค่ะออกไปไหนไม่รู้พร้อมกับกระเป๋าหนึ่งใบ
แล้วก็เงินเหรียญที่เก็บสะสมไว้ส่วนกลุ่มเพื่อนแล้วก็ครูประจำชั้น
ก็บอกว่าลูกสาวเรียนออนไลน์จนกระทั่งหมดคาบเรียน
หลังจากนั้นก็หายตัวไปเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้นะคะ
หลังเกิดเหตุพ่อออกตามหาลูกสาวตามบ้านเพื่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้สื่อมวลชนช่วยออกข่าวตามหาอีกแรงหนึ่งนะคะ
ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ
แล้วก็พ่ออยากจะขอโทษลูกผ่านสื่อบอกว่า
พ่อพ่อขอโทษนะลูกที่บังคับใจลูกเกินไป
หลังจากนี้หากลูกสาวกลับบ้านอย่างปลอดภัย
จะไม่บังคับใจลูกอีกแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าบังคับกันเรื่องอะไรอะเนาะ แต่ประเด็น
ขี้น้อยใจอะเนอะ ใช่ประเด็นก่อนที่จะเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ก็คือลูกสาวขอไปนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเอง

คือบางทีกลุ่มเพื่อนเขากลับบ้านกันไปรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะ
ใบเฟิร์นกลับบ้านลูกไปคุยกับ พ่อก่อนนะครับ